สวัสดีค่ะ สด ข้าวใส่ไข่ ให้เยอะ ใหม่
วันนี้ขอลองขึ้นสูงบ้างเพราะว่าจะได้ดูว่าข้างหลังจะไปถึงไหน
อาทิตย์นี้จะพยายามมาให้เยอะที่สุดใช่ไหมฮะ หลายๆ ค่ะ

เอามาข่าวแรกวันนี้หน้าหนึ่งไทยรัฐเลยค่ะ
เจ้าค่ะโอ้ยตอนนี้ไปไหนก็พูดถึง
เจ้าก็ต้องไปเข้าพบบิ๊กตู่สักนิดนึงนะคะ
เรียกว่าไปกระตุ้นเรียนรู้วัฒนธรรม
บันทึกเข้าไปของพี่หมื่นนะคะเรียกว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการก่อนประชุมครม.ทางกระทรวงวัฒนธรรม
ก็ได้นำผู้จัดเลยนะแล้วก็นักแสดงละครบุภเพสันนิวาส
นำโดยคุณหน่องอรุโนชาพี่หมื่นนะคะคุณโป๊ปควงแม่หญิงการะเกด
คุณเบลล่าพร้อมด้วยปั้นจันมะปรางรวมถึงคุณหลุยสก๊อตซูซี่
เข้าไปพบนี่เลยค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติด้วย
เพื่อที่จะรณรงค์แต่งชุดไทยในช่วงเทศกาลสงกรานนั่นเองค่ะ
ทั้งนี้เมื่อพลเอกประยุทธ์ได้เดินทางมาถึงธรรมเนียบ
ก็เห็นข้าราชการมากันเต็มไปหมดเลยเจ้าหน้าที่เยอะแยะ
บอกว่ามายืนดูนักแสดงอยู่พลเอกประยุทธ์ก็แซวบอกว่า
ข้าราชการธรรมเนียบมาทำอะไรกันเยอะแยะ

เออ เออซึ่งพอนายกบอกว่าเหมือนรู้ทันน่ะมารออเจ้าอะสิ เอออะ มา รอมารอท่านนายก ค่ะ เออเออพี่พูดเหมือนมากเหมือนเหมือนเหมือนพอต่อ มาทำอะไรมาทำอะไรมา รอใคร อ่าใช่ไหม ล่ะ เอามา โอ๊ยมารออเจ้าอะสินี่ต้องเป็น อย่างนี้

ทายนักแสดงก็มีการพูดคุยกันเนี่ยนะคะ

บ้างปัจจุบันตอนนี้อดีตเป็นยังไงนางเอกยังไง
พร้อมกับถามถึงบทบาทของตัวละครแต่ละตัว
ซึ่งผลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าไม่ได้ดูละครเรื่องนี้เท่าไหร่หรอก
แต่ก็ทราบว่ามีข้อมูลจากคนนู้นเอามาเล่าให้ฟังก็รู้สึกประทับใจนะ
ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
เป็นการสารต่อสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงทำเอาไว้ด้วย
และนี่คือไทยนิยมคนไทยชอบดูละครดังนั้น
ผู้จัดจึงต้องทำให้ดีเพื่อให้เกิดความประทับใจ
แล้วก็มีการคุยกับพี่หมื่นโป๊ปนะคะ
ก็ถามว่าไหนลองพูดเหมือนในละครสิ

ก็นี่เลยว่ากันไปแล้วลองไปดูคลิปลองไปดูคลิปค่ะ
มีแซวใช่ไหม แซวแซว เนี่ยให้พูดให้พูด อ๋อเจ้านี่เป็นคนกำเริบ
กาลเทศะวาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความจิตใจหยาบกระด้าง

ไม่เอาการเอางานที่ท้าตัวเป็นคนที่จะแต่ง

วันนี้ละครถ่ายไปแล้วแต่เลิกไปวันนี้ยังไงก็ต้องจำบทนี้ได้

ถามถามทุกคนโบ้ยไปปั้นจันหมดเลย
ปั้นจันหันมา บอกว่า ใครอยากเลือกตั้งอ๋อเจ้าอยากเลือกตั้ง
รอได้ขอรับเข้าใจว่าต้องทำตามรถแมพ
เข้าใจเข้าใจ

เข้าใจว่า
เข้าใจว่าต้องเข้าใจว่าต้องตามรถแมพครับ อย่างหนึ่ง

skill ดีเว้ย ปั้นจันเหรอไม่ใช่

เก่ง เป็นคนเก่ง มือเรือเหรอ เรือเรือ
ใช่ไหม เดี๋ยว สั่งโบยเลยไหมครับ
ปืนเขาควรเรียกว่าตัดหัว
เดี๋ยวขอเซลฟี่ด้วย นี่ไงล่ะ แน่นอน เดี๋ยวไปขอเซลฟี่ ไปขอนายกเซลฟี่
แล้วก็มีรูปนั้นอยู่ในไอจีของปั้นจันท
เค หลังจากนั้นวันนี้นะฮะที่สำคัญเอาดาราเข้าไปประชุมคอรมอด้วย

เข้าไปที่ห้องประชุมคอรมอกันด้วยวันนี้เรามีรูปไหมฮะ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

ท่านนายกน่ารักและเป็นกันเองฝุด ไม่อันนี้ของโป๊ปของโป๊ปแซ่บ
ของปั้นมีปั้นไอ้ปั้นอยู่ข้างหน้า

ขอเปิดของไทยรัฐ พี่หน่องบอกว่าก็จะสร้างภาคต่อเพื่อแล้วก็จะสนับสนุนไหมส่งเสริม วันนี้นะคะ
ที่เครียดๆที่คนรอรอนักข่าวรอไปสัมภาษณ์นายกนะ ไม่มีใครสัมภาษณ์เลยลืมกันไปหมดคุณแม่ ไปดูอเจ้ากันหมด วันนี้ขอ
นี่เอามาจากไทยรัฐนะฮะอันนี้เอามาจากไทยรัฐ
ในไอจีของไทยรัฐคุณดูนะฮะ
ขนตั้งใจทำงานด้วยนะอเจ้า

ก็ได้เอามาในขณะที่ประชุมคอรมอลกันอยู่

นายกก็บอกว่าหลังจากที่เอาคอรมอส่วนหนึ่งเนี่ย

พูดกับคณะรัฐมนตรีแบบนี้เลยนะ

ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยที่เอาดารา

ทุกคนตั้งหน้าตั้งตาไปสัมภาษณ์หลายเรื่องมาก

จะไม่ค่อย จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะเครียดเนอะ

ก็ไว้อะไรอะไรอย่าง เดี๋ยวก่อน ไว้อะไรอะไร ไว้อะไรกับมิวสิก โถโถโถโถ ไว้อะไร

ฟังเพลง ทำไมอะ ไม่ว่าเมื่อคืนท่องเน็ตดึก

ฝากมดดำบอกด้วยนะว่าเออแบบ อัปเดตให้พี่หน่อย เขาเครียดมาก

เจ็ดแล้วตอนนี้เจ็ดแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟัง

คุณลุงซาเล้งนะคะแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด

ไปด้วยความโศกเศร้าลูกสาวของนายจรูน
เปิดเผยว่าทราบจากนายประพฤติพี่ชายว่า
จอร์ดส่งให้ในต้นที่เป็นเพื่อน

หลายทอดเหลือเกินนะฮะมาพูดคุย
แล้วก็ต่อรองเรื่องค่าใช้จ่ายซึ่งเดิมครอบครัวนั้น

ต้องการให้เรื่องการฟ้องร้องทางคดีแพ่งจบไป
จะได้ไม่ต้องมาเจรจาอะไรกันอีกแล้วอยากตนนั้นอยากให้จบแล้ว

ส่วนเรื่องการบวชนั้นเดิมทีเขาก็วางเงื่อนไขไว้ว่า
จอร์ดไม่จ่ายก็ไม่ให้บวชไม่ให้บวชหน้าไฟเงื่อนไขนี้ก็จบไป
เพราะว่าจอร์สสามารถก็บวชได้ซึ่งเมื่อบวชก็เป็นการดีต่อพ่อของตน
จะได้รับบุญกุศลนี้และในจอร์ดด้วยนะฮะ
ซึ่งนายจ้อยก็บอกกับญาติว่าจะมาบวชแต่ติดเรื่องการเดินทางไปเกณฑ์ทหาร
แต่ตอนนี้ก็บอกว่าจะมาแล้วจะมาแล้ววันนี้
บอกจะมาเดินทางมาบวชก่อนวันชาปนกิจในวันที่สี่นะฮะ

นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะนี้ครอบครัวนายจรูนมีค่าใช้จ่ายสำหรับงานศพตลอด
การจัดงานทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่น แปดหมื่นบาทเนาะ
โดยนายพรจิตธิสุธาหรือว่าลุงพรสับปะเลอซึ่งเป็นมรรคนายกด้วยเนี่ยนะฮะ
บอกว่าปัจจุบันของทุกอย่างมีราคาแพงขึ้นค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้น
คำนวณมันก็ยากว่าทั้งหมดต้องใช้จ่ายเท่าไหร่แบบบอกเป๊ะไม่ได้
เท่าที่ประเมินดูก็ถือว่างานนี้ไม่ได้มีอะไรฟุ่มเฟือยแล้วก็ประหยัดงบไปหลายส่วนเลยทีเดียว
แล้วลุงพรบอกอีกด้วยว่าในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบนั้น
อย่างน้อยงานศพต้องจ่ายค่าเช่าสาราคือละหนึ่งพัน
แล้ววันเผาก็คือค่าเตาเผาเนี่ยอีกพันหนึ่ง
วางเท่าไหร่ก็ยิ่งยังไม่พูดเรื่องค่าองค์อาหารอะไรเนี่ยนะฮะ
ส่วนค่ามรรคนายกหรือว่าสับปะเหลอนั้นตนยังไม่ทราบอันนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพ
นี่ขนาดประหยัดเนอะงานศพก็ค่าใช้จ่ายสูงอยู่
ที่จริงแล้วหลายคนพยายามไปดูประวัติของคุณลุงเขา
ใช่ไหมฮะ ว่า เป็นศักดิ์เจ้าของศักดิ์สิทธิ์อันลอยมาก่อนหรือเปล่า อ้าว อ่าลุงจรู ญเนี่ยนะ
ที่เขาบอกเมื่อก่อนคุณลุงไม่ได้จนนะพี่
เมื่อก่อนคุณลุงเป็นคนที่ทำธุรกิจต่อมาธุรกิจในปีสี่สิบฟองสบู่แตก
คุณลุงเลยประสบปัญหาจึงหลายคนก็เริ่มสงสัยว่า
เขาเป็นผู้ก่อตั้งศักดิ์สิทธิ์อันลอยหรือเปล่า
จะใช่แต่อาจจะเป็นรุ่นแรก
ที่แบบว่าร่วมขายหรืออะไรอย่างนี้ใช่แต่แบบว่าชีวิตเขาเป็นช่างใช่ไหม
ถ้าปี สี่สิบ ยี่สิบ ปีมาแล้วก็คงจะหาหลัก

ก็คือไม่ได้เป็นคนขี่สเล้งไม่ได้เป็นคนยากจนมาก่อนล่ะ
เป็นคนที่มีเงิน เป็นงานเป็นคน ทำงานหลัก ทำงานดี
เป็นคนที่มีเงินงานดีคงจะไปขยายสาขา
เพราะตอนนั้นศักดิ์สิทธิ์อร่อยต้องยอมรับช่วงหนึ่งที่คนไทย

ก็อาจจะมีปีสี่สิบช่วงเปลี่ยนปุ๊บมันก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน
อีกหนึ่งเรื่องครับแม่ยิ่งกว่าซุปตาจริงนะ

แม่ฟ้าคือเอาง่าย
เรากำลังจะบอกว่าจากกรณีคลิปเสียงที่หลุดออกมา
ล่าสุดนางกระหนกพันธ์หมวกสวัยหรือฟ้านะฮะ
ออกมายอมรับว่านั่นแหละเสียงของนางจริง

แล้วตอนนี้นางกำลังเตรียมฟ้องคนที่เผยแพร่คลิปด้วย
แม่ เออพี่หนุ่มก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนเผยแพร่คลิป

ตัวละครเขามีเยอะมากคุณแม่ตอนนี้
คือเรื่องของเรื่องตอนแต่นางบอกนางจะเป็นคนฟ้องแล้ว

เพราะว่าจะมีการตัดต่อเกิดขึ้นนางเตรียมที่จะฟ้องคนที่เผยแพร่คลิปแล้ว
ล่าสุดดรสุกิตภูลศรีเกษมที่ปรึกษาคดีสลากกินแบ่งรัฐบาล

คนไทยบอกว่าพอเถอะ จบเถอะ
กับไอ้คดีหวยสามสิบล้านเนี่ยที่จังหวัดกาญจนบุรี

คนกาญจนบุรีไซโยกถูกสามสิบล้านมาที่เรียบร้อยแล้ว

ที่หวยของคุณไม่ตกแล้วไปอยู่ในมือคนอื่นเห็นไหมล่ะ

ซึ่งนะฮะดรสุกิตภูลศรีเกษมเนี่ย

นำหลักฐานเข้าพบพนักงานสอบสวนที่สนผลโยธินเนี่ย
เพื่อแจ้งความเอาผิดกับนายอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม

ในฐานความผิดพรบคอมพิวเตอร์
เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ

ล่าสุดเนี่ยกล่าวว่าเข้าแจ้งความดังกล่าว

ทำให้ตนเนี่ยเกิดความเสียหาย
ซึ่งไม่มีที่มาที่ไปว่าเป็นใคร
แต่มีการยืนยันหลักฐานอย่างชัดเจนส่วนคลิปที่โดนปล่อยออกมานั้น

ฟังแล้วคาดว่าน่าจะเป็นเสียงฟ้า

แต่ตัวเขาเองเขาก็ยอมรับแล้วนะว่าเป็นเสียงเขา
ผมว่าอาจจะมีขบวน ขบวนเพื่อทำลายผม

แต่หลังจากนี้ผมจะไม่มีการติดต่อ
และไม่ช่วยเหลือทางคดีฟ้ากระหนกพันธ์อีกเด็ดขาด

ทางด้านฟ้ากระหนกพันธ์เนี่ยก็เดินทางเข้าแจ้งความนะฮะดำเนินคดีกับ

และทุกคนที่นำคลิปออกมาเผยแพร่

ยืนยันว่าเป็นคลิปเสียงของฟ้าจริง

วันนี้มันตั้งเป็นกรุ๊ปแล้วมันเป็นแบบว่า คุยได้ทีเดียว
ซึ่งคลิปดังกล่าวเนี่ยเป็นเพียงบางช่วงบางตอน
เชื่อว่ามีคนไม่หวังดีนำไปตัดต่อ
ทั้งนี้ตนเองก็สงสัยว่าใครวะเป็นผู้ตัดต่อ
คลิปเป็นผู้เก็บเสียงรวมทั้งเผยแพร่คลิปนะฮะ

และเชื่อว่าผู้ใหญ่ที่พูดถึงคงไม่มาเอาผิดตนเพียงเพราะเรื่องอย่างนี้หรอก
ทางด้านโอ้โหนี่ไปถึงพบตรเลยนะฮะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บังคับการตำรวจแห่งชาติคือเอาง่ายๆแหละ
คดีนี้ทั้งผบตรทั้งรองพบตรไม่ได้อยู่เป็นสุขกันเลย
กล่าวถึงกรณีคลิปคุณคิดดูว่าคลิปก็ต้องไปถึงนั่นน่ะ

เขาบอกว่าเสียงที่พาดพิงตำรวจว่าขอให้ตรวจสอบก่อน

หากมีพยานหลักฐานเชื่อมโยงถึงใคร
ก็จะต้องดำเนินการโดยส่วนตัวไม่รู้สึก

จะตรวจสอบว่าถูกพาดพิงมากน้อยเท่าไหร่
ก่อนจะพิจารณาว่าตำรวจจะฟ้องกลับหรือเปล่า

คุณคิดเอาเองแล้วกันไม่จบไม่สิ้นอะ

เพื่อสร้างกระแสหารายได้ในการออกสื่อไหม

นะออกเพลงใหม่นานนะนานนะ
วันแรกมาถึงก็ยอดวิวเกือบทะลุแล้ว

อ่านคอมเมนต์มันน่ะจริง

ตอนเนี่ยเข้าไปดูเนี่ยของ

นี่หลานสองคนหลานรถเมย์เหรอ?

ฉันต้องรักหลานฉันด้วยนะคะ สำหรับใครที่ติดต่ออยู่นะคะ ใคร เด็ก
กำลังแอบชอบพี่รถเมย์อยู่นะคะ ตอนนี้เรามีเอเย่นติดต่อแล้วครับว่า

นี่แหละนี่สวยสาวสวยมีรักยิ้มทั้งคู่เลย

สรุปแล้วเอาง่ายวันนี้อูเบอร์ก็ไม่ถูกแล้ว

แล้ววันนี้ภาพที่เราเห็นกันวันนี้

เดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชม

อย่างที่บอกว่าเป็นคลิปเจ้าปัญหาที่แก้ไม่ตก

คำถามนี้เกิดขึ้นว่า แม้จะมีกฎหมาย

คนจำนวนมากนะฮะยืนโบกในคืนฝนตก

เมื่อคืนนี้ต้องยอมรับอยู่ดีฝนมันตอนนี้เรา โดนพายุฤดูร้อน นะฮะ เรียกว่าผ่านไปผ่านมาไม่ใช่ไม่มีแท็กซี่นะผ่านไปผ่านมา ตกหนัก ดูมาก
ขึ้นอยู่ว่าว่าง ว่าง จริงๆแล้วเนี่ย ขึ้นไปนั่งได้เลยนะตามกฎ
แต่ในที่สุดแล้วก็ยังไม่มีใครได้
หนึ่งนี่นี่คือผ่านมาสองแล้วนะไม่ไป ตรงนี้ดูแล้วเนี่ย
อะไรอย่างนี้นะฮะคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
แฟนเพจเฟซบุ๊กเนี่ยบอกไม่เป็นไรหรอก
โพสต์คลิปพร้อมข้อความระบุว่าน้ำใจแท็กซี่
ที่มีให้กับพี่ น้องชาว ไทย ไม่ไปเลย อะ ไปเลย
ทุ่มคืนวันฝนตก
ถ้าสักวันพวกเขาเรียกร้องความเห็นใจ

ไม่ใช่ประชาชนคนเดียวเป็นประชาชนกลุ่มหนึ่ง
ต้องยอมรับว่าต้องเดินต้องการเดินทางที่กลับบ้าน
ในคืนวันที่ฝนตกแบบ กระทันหันแล้วหนักด้วยอืม
ยืนรอแท็กซี่เนี่ยเพื่อที่จะเดินทางไปยังจุดหมาย
แต่เห็นได้ชัดว่าแท็กซี่หลายต่อหลายคัน
ปฏิเสธปฏิเสธผู้โดยสารเป็นว่าเล่นเลย
ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่รุ่นเก่ารุ่นใหม่

ผู้โดยสารกี่รายถามแม้จะเป็นคันเดียวกัน

คือเคยเหมือนกันเคยเห็น
ส่วนใหญ่เขาจะเลือกรับคนที่จะไปเส้นทางเดียวกัน

สมมุติถ้าเราอยู่ฝั่งนี้แล้วเราจะกลับไปฝั่งทน
ถ้ามันไม่ได้ไปฝั่งทนแล้วเขาจะกลับบ้าน

แล้วนะวันนี้สิ่งหนึ่งที่แท็กซี่ทั้งหลายหรือคนขับแท็กซี่ทั้งหลาย
รู้กันเสมอว่าการปฏิเสธผู้โดยสาร
คือการกระทำความผิด

คุณเชื่อไหมว่าณวันนี้มีคนเข้ามาดูคลิปนี้กว่าแปดแสนคน
รวมทั้งนะมีแสดงความคิดเห็นรวมถึงวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก
เขาถามว่าปัญหานี้มันจะแก้ยังไง
ความถูกผิดอยู่ตรงไหน
อันนี้คอมเมนต์คุณแม่เขาบอกว่าหรือเปล่า
ปรากฏว่าฝนตกหนักพี่แท็กซี่เขาขับรถโฉบเข้ามาแล้วมาถามว่า
ให้ไปส่งไหมผู้โดยสารไม่ไป
อ๋อเหรอผู้โดยสารโบกมือบ๊ายบาย

โอ้โห

ขนาดนี้มีคนแสดงความคิดเยอะเหมือนกัน

หนูว่าคนเจอกันเยอะ

ให้มันรู้มั่งว่าเวลามีคนไม่ไปจะรู้สึกยังไง

แท็กซี่ก็มีผสมกันทั้งเลวและดี

แล้ววันนี้ทุกคนมีสื่อส่วนตัวหมดเลย
เนี่ยแป๊บนึงถ่ายคลิปไว้เห็นปลาดูสีได้

แล้วก็พอมีอูเบอร์มีแกรปก็โวยวาย

ทำให้ผู้โดยสารเดินทางได้ง่ายขึ้นก็ได้นะ

กงนี่ยากกว่าประเทศไทยนะ

มีดีเดย์กันไปแล้วนะคะเรียบร้อยตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
ทีนี้หลายคนก็อยากจะรู้ว่าหลังจากที่มีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำไปแล้ว
เรียกว่าในประเทศไทยในรอบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
มันมีผลกระทบต่อราคาสินค้าในช่วงที่กำลังจะถึงนี้หรือเปล่า

ต้องบอกเลยว่าสงการเบาใจได้คุณผู้ชม
ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจริงแต่ว่าไม่กระทบราคาสินค้า

หลังจากที่มีการขึ้นอัตราค่าแรงขั้นต่ำในประเทศรอบ ห้า ปี
ก็ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจราคาของอุปโภคบริโภคจำเป็นต่าง
รวมถึงเรื่องของอาหารในพื้นที่กรุงเทพ
หลายจุดค่ะยังพบว่าไม่มีการปรับขึ้นราคาสินค้านะคะ
โดยเฉพาะกลุ่มอาหารอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวข้าวแกง
อาหารตามสั่งหมูปิ้งลูกชิ้นทอดอะไรก็แล้ว
แต่เป็นต้นเนี่ยยังคงราคาปกติ
ไม่ว่าจะเป็นบริเวณศูนย์การค้านะคะ
อย่างเป็นศูนย์อาหารที่ซอยวิภาวดีรังสิตซอยเก้า
หรือว่าย่านวังหลังตรงหลังการบินไทยนะคะ
ขณะเดียวกันก็เมื่อตรวจสอบค่าโดยสาร
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถเมย์ต่างสายการบินค่ะ

ตอนนี้ยังไม่ได้มีการปรับขึ้นราคาแต่อย่างใดนะคะ

แต่นะตอนนี้บางคนอาจจะซื้อตัวไปแล้วไง

แต่ราคายังไม่ได้ขึ้นก็ยังเป็นปกติอยู่นั่นเอง

ค่ะพี่ เป็นสิบบาทแล้วอะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าหลังจากนี้
แล้วจะเป็นยังไงนะคะแต่ ขึ้นวันเจ็ดแป๊บนึง

ถ้าประชาชนพบเห็นว่าราคาสินค้ามีการแอบขึ้น
หรือว่าจะร้องเรียนเกี่ยวกับสถานการณ์สินค้า
นี่ก็โทรศัพท์ไปได้ผ่านสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า นะคะ

ทำอะไรได้ก็เหมือนขึ้นแท็กซี่ไม่ได้นั่นแหละเรื่องนี้
แต่คุณจะเชื่อไหมว่าวันนี้ไข่ไก่ล้นตลาดนะ ไข่ ค่ะ
ไก่ ตลาดหมดเลยนะตอนนี้ ไก่มาเยอะ ไก่ปลอม
คุณแม่เยอะ ตอนนี้ไข่ไก่ประเทศไทยคนทำฟาร์มไก่เจ๊งหมดนะ
จริง พอขาดคนก็หันมาทำพอทำก็ล้นอีก
งั้นมาดูอันนี้หน่อยนะฮะเรื่องปลาตูหนาชื่อแปลกไหมบางคนไม่เคยได้ยินนะฮะ
อยู่ที่สระมรกฏที่จังหวัดกระบี่ด้วยนะฮะปลาตูหนาก็คือปลาไหลหูดำ
เป็นปลาไหล่ขนาดใหญ่นะฮะถ้าเป็นพันธุ์ใกล้เคียงกับปลาไหล
นี่แหละค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สระมรกฏแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของ
ตำบลคลองท่อมเหนืออำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่มีนักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งเทศเนี่ยนะฮะ
เจอความน่ารักของเจ้าปลาตูหนาเนี่ยที่แหวกไห้เล่นอยู่ตามลำทานในน้ำ
สระมรกฏเนี่ยสร้างความแปลกใจเพราะว่าปกติไอ้ปลาตูหนาเนี่ย
มันไม่ค่อยออกมาให้คนเจอมันจะไปอยู่ตามเหนือน้ำของมันเนี่ยนะฮะ
ลำตัวยาวคล้ายปลาไหล แล้วก็จะมีขนาด แปดสิบ เซนถึง ร้อย เซนนะ
แต่ถ้าโตเต็มที่เนี่ยเมตรครึ่งเลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนได้เลยนะ
หลังจากกลับจากวางไข่ในป่าชายเลนเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
เขากลับมาอยู่ที่ต้นน้ำแล้วเขาไม่ไปไหน
แล้วก็มาอาศัยอยู่ที่ใต้สะพานทางเข้าสระมรกฏ
เต้นกันใหญ่เลยเพราะตัวยาวเชียวแล้วให้ถ่ายรูปด้วย
ถือว่าเป็นสัตว์น้ำจืดเจ้าของถิ่น
ชอบชอบกินอะไรรู้ไหมชอบกินไก่ย่าง
โยนอะไรให้กินก็โอเคก็กินไปงั้นอะ
แต่พอเป็นไก่ย่างนี่นิ่งเลยอยู่กับพี่คนนั้นเลย
ปี้กับการกินไก่ย่าง ชอบกินไก่ย่าง

จะกินทุกอย่างหรือเปล่า จะได้ครบคอร์สนะฮะ

เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าปลาไหลหูดำ ตลกนะเมื่อกี้ที่อ่านข้อความคุณผู้ชมอะ รับรับจากประตูบันไดโรงพยาบาล
แล้วก็เอามาปล่อยไว้ที่หน้าโรงพยาบาลแล้วบอกว่ารับไม่ได้แล้วติดธุระสำคัญ
ยังไม่ทันได้ออกจากโรงพยาบาลเลยอะ
นี่ปล่อยกลางถนนนะเพื่อนพี่โดน ปล่อยกลางถนนเลยแบบไม่ไปแล้ว เสียจริง
แล้วก็ทำอะไรได้นอกจากลงในเฟซบุ๊กแล้วก็

ก่อนตอนนี้เนี่ยเอาอย่างนี้เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งหมื่นสองพัน
ตอนนี้ลองดูซิลองทายกันเล่นว่าเท่าไ
นึงไม่ไปอะ มีแสนหนึ่งไม่ไป อยากรู้ว่าเท่าไหร่

ยอมไปค่ะมา
กลับมาจริงอย่างที่บอ กว่าคนเราเนี่ยอย่าประมาทค่าตัว
คุณโป๊ปเนี่ยจำได้ว่าเห็นตั้งแต่วันที่มา
พี่เมื่อก่อนเราเจอเขาครั้งแรกเนี่ยมาเดินสายขอออกโปรโมทเนาะ

ที่เล่นกับบอยพิษเมื่อก่อนนี้คือ
อย่างที่บอกชีวิตทำยังไงนางก็ไม่ดังเป็นเด็กออฟฟิศคนหนึ่ง
มาสมัครจะเด็ดจะเด็ดปุ๊บจะเด็ดไม่สร้าง

ก็เลยไปเล่นหนังไปเล่นหนังปุ๊บก็มาเดินสายโปรโมท
แล้วก็ชีวิตก็ว่างงานไปอยู่ช่วงใหญ่เลยก็ไป

ตอนนั้นเขาบอกว่าได้งานอีเวนต์เนี่ย

สักพักหนึ่งเป็นหมื่นห้า

พวกนี้ระดับแบบว่าค่าตัวแพงหมดเนี่ย

ลดค่าตัวอีกลดแล้วลดอีกไม่มีใครเอา

ณวันนี้ค่าตัวโป๊ป
เอาแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก่อน

๒๐๓๐นาที

แต่อันนี้ตามข้อมูลเขาบอกว่า

หนึ่งชั่วโมง สามแสนห้า นี่ไงนี่ไง สองแสนห้า

คะอืมเป็นแฟนคลับพี่โป๊ปแน่เลย แต่ก็แสนห้าแสนห้าสอง

รู้สึกว่าจะมีคนจ่ายตอนนี้สิบกว่าล้านแล้ว

ต้องยอมรับ สองร้อยห้าสิบนี่ไม่ใช่ครับ สองร้อยห้าสิบก็คือสองแสนห้าไงเขียนตรงนี้ สองร้อยห้าสิบ

คือต่างจังหวัดเองยอดของเขาเนี่ย

สูงขึ้นไปคือเราจะเห็น
แต่ทำไมผู้ชายราคาสูงกว่าผู้หญิงล่ะ

คือเบลล่าเผอิญ ติดถ่ายละคร ติดถ่ายละคร

นางก็เลยกรอบกลัวได้แต่โฆษณาเขา

เป็นสิบสิบตัวแล้วตีไปถูกตัวละสามล้านห้าล้านเท่าไหร่ล่ะ
ค่าตัวลุงโป๊ปล่าสุดได้ข่าวว่าอยู่ที่เริ่มต้นที่สองแสน
สองแสนห้าแล้ว เริ่มต้นต่อครึ่งชั่วโมง เริ่มต้นนะคุณพี่
เมื่อเรตติ้งละครสูงขึ้นสูงขึ้นก็คุณคิดดูเอาเองแล้วกันว่า
นาทีโฆษณานาทีโฆษณาของบุพเพตอนนี้นาทีละนะ สี่แสนแปดหมื่น บาท

นาทีละ สี่แสนแปดหมื่น บาท
แต่คนเห็นกันเยอะมากว่าทุกคนเปิดจริง ใช่
เป็นประวัติศาสตร์จริงนะฮะ
ก็เขาก็ไม่ได้มาโดยบังเอิญเขาก็สร้างสมเขามานะ
ตอนนี้จังหวะดีก็เป็นโอกาสที่ดี

คือละครเรื่องนี้ก็ไม่ได้เริ่มที่สิบนะก็เริ่มก็สามสี่นะ

ซึ่งคนเขามาถามว่าค่าตัวทำไมขึ้นเยอะขนาดนั้น

เพราะเรทราคาพระเอกนางเอกตัวท็อปของวงการตอนนี้

ฉันว่ายังสู้อ้ำพัชราภาไม่ได้
ยังไม่ได้เนอะพี่อ้ำเขาสูงมา
ตาร์ทที่สามแสนห้าแล้วก็แล้วแต่อารมณ์ด้วย

คุณไอ้อ้ำถ้าสามแสนห้าแล้วแต่จะออกไม่ออกของพี่อ้ำเขาสูงแบบนี้มานานแล้ว
ของคุณไอ้อ้ำเขาสแตนบายอย่างนี้อยู่แล้ว คุณไอ้อ้ำพัฒน์น่ะ เป็นคนที่ไม่เล่น
สัมพันธ์กันไปแล้วคือขอให้ต่างคนต่างอยู่ปรากฏว่าล่าสุดนี้คุณโบแวนด้าก็ออกมาให้สัมภาษณ์อีกแล้วก็มีการร้องไห้ด้วยว่าตัวเองนั้นไม่ได้ชอบสร้างกระแสใดๆนะฮะเธอก็เปิดเผยถึงประเด็นดังกล่าวเรามีคลิปมาให้ดูค่ะ อืม ไม่ทราบแล้วก็ไม่อยากรับรู้แล้วแล้วก็อย่างที่บอกความคิดของคนหรือคำพูดคน มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะพูดโม
มีน้ำตาแหละ มันไม่ชอบหรอกให้ใครมานั่งด่าเรา คือด่าได้ค่ะแต่แต่อย่าแรงโบก็เจ็บเป็น ก็อยากอยากจะให้ปัญหานี้มันมันจบลงอะค่ะ ไม่ได้อยากพูดให้คนมาเห็นใจเราไม่ไม่ไม่ไม่ได้อยากพูดตรงนั้นแต่อยากให้ทุกปัญหามันจบมันจบได้แล้วแล้วตัวโบก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้มานานมากแล้ว คุณอาอยู่เสมอ ถึงแม้วันนี้ไม่ได้คุยกัน ก็ ก็อยากให้ท่านได้อยู่ตรง
แบบท่านมีความสุขที่สุด สองหนึ่งไปค่ะ แล้วก็บอกว่าก็ขอบคุณยังเคารพอยู่เพราะอย่างน้อยคุณอาก็ดูแลพี่ปอมาพี่ปอก็ดูแลคุณอามา
คุณอาดูแลครอบครัวพี่ปอครอบครัวพี่ปอก็ดูแลคุณอาเธอก็พูดครอบคลุมหมดทุกอย่างเลยนะ
เมื่อวานนี้มีคนแชร์ภาพติ๊กเจษฎา โอ้โห เล่นละครกับรถเมย์ไง น่ารักไหมน่ารัก ใช่ใช่ ใช่รถเมย์เล่นอะละค อ๋อรถเมย์เล่นด้วยนี่
ตอนที่เขาอายุยี่สิบกว่าเล่นสองสี่เก้าเก้าก็ทรงนี้ รถเมย์ตัวจริงอะ ไม่

คือจริงเขาก็ไม่ได้แบบไอ้นี่
แต่ว่ารูปร่างหน้าตาอะไรพี่ติ๊กเหมือนเดิม
เพราะหนูเคยเล่นละครกับเขาเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้ว

นี่มีรูปกับของเขานะลูกชายเขาน้องเต็นต์
ไปเล่นน้ำกันคนก็โอ้โห
ไปดูซิกแพคพี่ติ๊กกันใหญ่เลยนี่เห็นไหม

โอ้แองจี้ดัจจริตตบปาก โอ้โห

ตัวเป็นขนาดนี้ คุณแม่กระเบื้องสวยมาก

น่าจะใส่ไปกางเกงว่ายน้ำแล้วใส่กางเกงขาสั้นนะเธอเนาะ
แหมอันนี้ก็ไปมองลงไปใต้น้ำเข้าไปอีกดู
น่าใส่แบบสปีโดอย่างนี้
จริงต้องบอกว่าพี่ติ๊กเขามาร่วมงานแถลงข่าวลงนาม

บอกว่ารูปที่ว่ายน้ำกับลูกเนี่ยนะคะอันนั้นภรรยาจัดการลงให้
คือผมว่าเขาอยากจะให้เห็นโมเมนต์ถึงพ่อ
อย่าไปโฟกัสในเรื่องของตรงนั้นเลยนะคะ

หุ่น จ้าพี่เหมียว ส่วนเรื่องเปลี่ยนผ้าอ้อมก็เป็นปกติอยู่แล้วค่ะ โอเค
ทุกอย่างก็ต้องช่วยกันตอนนี้ภรรยาผมก็ต้องโฟกัสที่ลูกคนโต
น้องเต้นด้วยนะคะเพราะว่าเขาต้องการความรักความเอาใจใส่

คนเล็กเนี่ยก็ต้องดูแลแต่จะเลี้ยงง่ายหน่อยค่ะไม่ค่อยยุ่งยาก
คือเด็กในวัยนี้เลี้ยงง่ายที่สุด
ถ้าโตเนี่ยก็จะมีความต้องการมากขึ้นแล้วอะไรประมาณอย่างนั้น

พลิกไปพลิกมายังโอเคเริ่มคานเมื่อไหร่ละเงยอยากให้มันกลับไปนอนอย่างเดิม
ติ๊กเขาเล่นละครทั้งหมดทั้งปวงนั่นแหละแล้วเขาต้องมีฉากถอดเสื้อ
ดังนั้นความมีวินัยในการดูแลตัวเองการออกกำลังกาย
ถึงแม้ว่ามันจะมีแค่ฉากเดียวเนี่ยเขาบอกเขาต้องทำ

ตอนนั้นถ่ายละครเสร็จเนี่ยพี่ติ๊กยังไม่ได้คลอดน้อง
เขาคงแพลนของเขาไว้แล้วว่าแบบช่วงไหนที่เขาจะทำได้อะไรนะ
มีถ่ายซ่อมเหรอคะมีถ่ายซ่อม ไม่มีไม่มีเพราะทุกอันได้หมดแล้ว บอสเขา

ตัวติ๊กเองก็มีแต่น้องชายเนาะ

คนเล็กก็บอกคนเล็ก เห็นตั๊กบอกว่ามากำลังมาแรง

ช่วงหน้าค่ะคุณสันคุณสันประชากร

ไม่รู้อันนั้นอันนั้นพี่หอมเอาไข่ไปฝากแต่นี่ไปถาม

เรามาฟังค่ะ

ก็เป็นพิธีกรอารมณ์ดีคนหนึ่งเลยนะฮะ
แล้วก็บอกว่าจะไปฝากไข่รอไว้เพราะอยากจะมีลูกเลย

ล่าสุดนักข่าวไปสัมภาษณ์สันนะคะคุณสัน
บอกว่าเรื่องต้นหอมไปฝากไข่เขาชวนผมไป

แล้วเขาก็แอบมาถามว่าชอบเด็กหรือเปล่า
อยากมีลูกไหมถามเรื่อยแล้วก็ชอบแหละ
แต่ว่าเพิ่งรู้จักกันได้สองปีอยากให้นานกว่านี้ก่อน

ได้เมียแถมแม่ขนาดนี้แล้วจะอะไรอีก
ห่างกันสิบสองปีลดจะตายเธอแพ็คเกจทัวร์

ก็มีเร่งอ้อมไม่ได้เร่งตรง

เขาคงไม่ได้ คิดอะไรหรอกซานบ้า อ๋อ

พยายามจะทำทุกอย่างให้ดี
ทำหน้าที่แฟนให้ดีทุกวันนี่
ผมว่าเขาน่าจะเข้าใจผมไม่ได้กดดันอะไรหรอก

ไม่ได้ตั้งใจหรอกว่ากี่ปีถึงจะแต่ง
อยู่ที่ใจเราทั้งคู่อยู่ที่ความพร้อม

ตอบรอตอบรอลูกเอ้ย เป็นคนอะไรนะ

เขาจะมีเวลาไปกับเราว่าเขาห่วงเขาหรือเปล่าคุณแม่
นี่เพิ่งรักมาสองปีเหรอรู้สึกนานแล้วนะ
ที่จะกล้านั่งประกบเด็กลูกครึ่งเนาะฉันกล้าเนอะ

เป็นญาติรถเมย์ค่ะท่านผู้ชมนะ

ก็ควงแฟนหนุ่มของเขาคุณแม็กชายานินไปเที่ยวอินเดีย
คลิปนี้นี่เรียกว่าทั้งหวานทั้งแซ่บมากคุณผู้ชมค่ะ
เรียกว่าคบหามาหลายปีแล้วนะคะ
แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์หวาน
ซึ่งช่วงนี้คุณไอซ์เองเขาก็ปล่อยออกมาเรื่อย

เดี๋ยวลองไปดูลองไปดูภาพกันสักนิดนึงว่าภาพจะแซ่บหวาน

คือเขาใส่ชุดแบบว่าภาระตะน่ารัก
คล้ายว่าจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งมาดูสิ สามพันก็ฮะ
เท่าไหร่ไม่รู้จักงานอีเวนต์มานาน
เราไม่เคยเห็นเลยนะผู้ชายคนนี้เพิ่งจะเห็น

เขามีถ่ายรูปด้วยกันแล้วก็มีดินเนอร์
มื้อพิเศษฉลองก่อนวันเกิดของคุณไอซ์นะคะ
ใช่แล้วเขาบอกว่านอกจากภาพหวาน

คุณไอซ์ก็ใส่ชุดบิกินี่เล่นน้ำเหมือนเคยนะคะ
เรียกว่าทั้งหวานทั้งแซ่บสำหรับทริปนี้
ไม่มีภาพให้ดูในชุดว่ายน้ำ

แต่ทีนี้หลายคนรวมถึงเพื่อนก็ลุ้นกันว่า
มันจะมีแบบโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงานหรือเปล่า

ก็ต้องรอดูกันต่อไปไม่รู้เหมือนกัน
โอเควันนี้เดี๋ยวสี่ทุ่มสิบนาที

ตอนนี้กระแสอเจ้ากำลังแรงใช่ไหมฮะ
ย้อนยุคคุณเชื่อไหมว่า ท่านท่านหนึ่ง
เป็นคนเจอพระอาทิตย์เนี่ยส่องที่
ประสาทเขาพนมรุ้ง ที่ประตูตรงกันหมด
อาจารย์คนนี้เขาเป็นคนที่ศึกษาเรื่องสมบัติ

คุณจะเชื่อหรือไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง

ทั้งหมดยังมีสมบัติอยู่นะฮะ
แล้วก็ยังมีพวกที่ไปชอบไปขุดสมบัติ

ที่หนังที่ละครเล่าว่าสมบัติอยู่ตรงนี้

วัดชัยวัดอะไรก็แล้วแต่

แม้กระทั่งพระนางพยงนางพญาทุกอย่าง

ขุดเจอมาก็เยอะแต่ตายไปก็หมด

ถ้าสมมุติเราดูเรื่องพิษวาสแล้วมีการการ

จะมาเผยประสบการณ์สุดอาถรรพ์เลย

เขาบอกว่าบางทีแค่อิดก้อนเดียว

แล้วก็อาจารย์ลักษณ์วันนี้ก็มาแน่นอน

เวลาคุณทุกวันนี้เรารู้ว่าคุณไปโบราณสถานกันเยอะเหลือเกิน

บางคนบอกว่าแค่ก้อนอิดอะ

ทุ่มสิบนาทีเรากลับมาเจอกันในมูไนท์อีกครั้งหนึ่ง

ไปเจอกันที่มูไนท์สี่ทุ่มสิบนะฮะ
พรุ่งนี้กลับมาพบกับข่าวใส่ไข่กันต่อ